รวบรวมเอาดาราที่เขาผันตัวเองไปทำอาชีพเกษตรกรบอกเลยว่ารายได้ปังไม่เป็นสองรองอาชีพหลักเลยนะคะ
มีใครกันบ้างมาดูกันค่ะเริ่มกันที่เกษตรกรยาใจคนจนคนแรกของเรา
ไมค์พี่รมพรเขายึดอาชีพการเป็นนักร้องลูกทุ่งอยู่ในใจคนไทยมายาวนาน
แถมระยะหลังๆนะคะมีโดดไปแจมงานละครด้วยเหมือนกัน และเอาจริงๆนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งอาชีพ ที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพี่ไมค์ก็คือการเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือด้วยความที่ว่าพี่ไมค์เนี่ยเป็นลูกชาวไร่ชาวนามาก่อนเนาะเขาก็มีความฝันมีความตั้งใจ
อยากที่จะมีที่นาเป็นของตัวเองก็เลยลงมือทำมันอย่างจริงจังเลยล่ะค่ะถึงขนาดที่ว่าแบ่งปันความรู้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนที่เขาอยู่ด้วยนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้พี่ไม ค์ประสบ ความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ แถมยัง เป็นนัก ธุรกิจ อีก ด้วย โอ้โห นี่ต่างๆอยู่ อันนี้ก็เป็น บ่อน้ำ นะครับผมก็ ผม อืม ใช่โอ้โ ฮ ถูกต้องค่ะ โอ้ โห
ที่นาที่ไร่ของพี่ไมค์อุดมสมบูรณ์จริงนะคะต่อกันที่นักร้องสาวสายแซ่บกันบ้างดีกว่าตั๊กกะแตนชลดาค่ะ
นี่ภาพที่เราคุ้นเคยนะอยู่บนเวทีใช่ไหมแต่พอมาเปิดผ้าม่านกัน ผ้าม่านกัน
อันนี้บนเวทีแต่ชีวิตจริงทุกวันทุกวันนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่งานละครงานร้องเพลงลีลา acting ความทุ่มเททั้งหลายนะคะ
ซึ่งจริงอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ตั๊กกะแตนทำได้ดีคือเกษตรกรนี่แหละค่ะ
ชาวสวนคนสวยค่ะเพราะว่างจากงานเพลงพี่ตั๊กกะแตนเข้าสวนของตัวเองเลยอยู่ที่
ขอนแก่นคุณผู้ชมค่ะเก็บพืชผลแล้วก็ไลฟ์ขายเมล็ดพันธุ์ให้ลูกค้าที่ติดตามกันด้วย
มันแฮปปี้นะเป็นชีวิตที่ตื่นมาไม่ต้องใช้เงินซื้อหาอะไรพูด
สวนในไร่เรามีทุกอย่างคุณผู้ชม
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ปิดท้ายกันที่เกษตรกรสุดหล่อคนนี้หนุ่มน้ำระพีพัฒน์คุณผู้ชมนี่
ฉันชอบเขาตั้งแต่เบนจาคีตาความรัก รักเขาเนาะตอนนั้น
แล้วเราก็ร้องเพลงเขาคื้นเครงกันเลยคุณผู้ชม
แต่พอถึงจุดหนึ่งนะคะคุณน้ำก็เลือกเส้นทางชีวิตอีกรูปแบบนึงค่ะ
ด้วยการยึดอาชีพเป็นเกษตรกรเป็นช่องทางหารายได้ค่ะ
หลายคนเข้าไปส่องดูชีวิตของคุณน้ำนะคะบอกเลยเขาดูมีความสุขแบบ
พออยู่ในคอก อยู่ในนั้น
คุณผู้ชมเนี่ยนี่เห็นไหมภาพบรรยากาศคุณน้ำเขาอยู่กับน้องคงน้องควายก็มีความสุขนะคะ
แล้วตัวเองมีความสุขคนเดียวไม่พอ ลูกลูกหลานหลานลูกเนี่ยเอามาแบบใช้ชีวิตสัมผัสวิถีชีวิต เขาเลี้ยงลูกชิว
มากเลยนะ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกอะพาอุ้มมาดูน้องวัวน้องควายต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ใช่ไหมคะรายได้อู้ฟู้มากนะคะ
เห็นฟาร์มไก่ชนที่จังหวัดนครนายกไหมคะ นั่นน่ะรายได้หลักล้านเด้อจ้า
เขาไม่ได้เลี้ยงไก่ที่ทำรายได้รายวันอย่างเดียวนะคะยังมีน้องควายรายได้รายเป็นปีอีกต่างหาก
เป็นรายปีด้วยนะคะขอบอกเลยนะคะว่าหนุ่มน้ำคนนี้ไม่ได้มาเล่นค่ะ
เพราะว่าหนุ่มน้ำได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อไก่ชนระดับประเทศเอกเอก
กระตากกระตากกระตากกระตากกระตาก
ถ้าจะขันเก่งขนาดนี้ลงหม้อเถอะแจ๊กกะลีน

แล้วควายร้องยังไงอะ ร้อง

ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าถือว่าเป็นสีสันละกัน